นี่ข่าวนี้ยังหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมไม่ได้เลย
คือมีชาวบ้านเขาไปเจอกระดูก
เขาบอกว่าเอ๊ะกระดูกนี้เป็นกระดูกปริศนาคล้ายกับชิ้นส่วนของมนุษย์ด้วยนะ
แต่ว่ามันน่าจะเก่ามากแล้วค่ะแบบน่าจะเกือบสิบปีแล้ว
แล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขามาผูกกันด้วยเนี่ยคือเขาไปเจอชุดนักเรียน
ทั้งของผู้ชายของผู้หญิงเลยอยู่ใกล้กัน
ก็เลยเอ๊ะไม่รู้ว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
กระดูกนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือเปล่า
นี่ค่ะเห็นไหมหยิบขึ้นมาให้ดูแบบนี้
ตำรวจสพโพกลางก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ตรงนั้นมันเป็นป่ารกร้างอยู่ริมถนนมิตรภาพ
แยกชุมชนคุรุษภาที่อำเภอเมืองที่โคราชเนี่ยนะคะ
ก็ไปเจอคนงานที่เขาเฝ้าดูแลพื้นที่อยู่
ชื่อว่านายอุ่นเซียงนายอุ่นเชียงนะคะอายุสี่สิบห้าปี
แล้วก็คนงานคนนี้เขาเป็นคนที่เจอกระดูกชิ้นส่วนสองชิ้น
เหมือนกับชิ้นส่วนของมนุษย์
คือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะน่าจะเป็นท่อนแขนบนกับเศษกระดูกเชิงกราน
แล้วจุดที่ไปเจอเนี่ยก็อยู่ตรงแนวคันดินที่รถแบ็คโฮลขุดแพ่วถาง
แล้วก็ปรับพื้นที่คือพอปรับไปปรับมาเขาก็สังเกตเห็นไง
ว่ามันเป็นกระดูกอะไรแปลก
อุ่นเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าถ้าย้อนไปเนี่ยนะ
จุดตรงนี้เดิมทีเป็นป่าทูบฤษีมีเนื้อที่สิบสี่ไร่
แล้วก็มีการเอารถแบ็คโฮลมาขุดมาปรับสภาพดินมาสักเดือนหนึ่งแล้ว
จนฝนตกแล้วฝนตกมาหนักมากก็ชะล้างหน้าดิน
แล้วมองไปอุ๊ยมันเป็นกระดูกอะไรสักอย่างโผล่ขึ้นมาจากดิน
อุ่นก็เลยเข้าไปหยิบมาดูค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกระดูกมนุษย์
แล้วแถมแถวนั้นที่เขาเอามาผูกเรื่องกัน
คือไปเจอชุดนักเรียนด้วยคุณผู้ชม
นักเรียนนี้เป็นของผู้ชายของผู้หญิง
มีทั้งหมดสามชุดแล้วสภาพมันก็เก่าแล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเขาเล่าตอนที่เจอหน่อยค่ะ ครับ
แมคโครขุดละลาวประมาณสัก เกือบเกือบหนึ่งเดือน ครับ
เมื่อสองวันก่อนฝนตกหนัก แล้วคราวนี้เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรครับ ครับ
เดินไปมาวันนี้สังเกตดูมันเห็นเหมือนกระดูกขาวโผล่นะ
ครับ กระดูกขาวๆโผล่ปุ๊บผมก็เลย ลองจับจับดู อ่า
พอจับดูเป็นกระดูกผมก็เลยดึงออกมาดูครับ อืม
พอดึงมาดูก็เลยแจ้ง ประมาณนี้ คล้ายคล้ายกระดูก
คล้ายกระดูกคล้ายกระดูกคนอะ อืมนี่แหละนายอุ่นคนที่เจอเขาบอกว่า
ผมว่าคล้ายกระดูกคนนะ แล้วที่เขาเอามาเทียบกับตรงข้อมือเนี่ย
เขาบอกกระดูกนั้นเป็นกระดูกแขนหรือเปล่านะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะตำรวจเขาก็บอกว่ากระดูกที่พบเนี่ยนะ
คงจะเอามีการเอามาทิ้งไว้นานแล้วอะน่าจะเป็นหลักแบบหลายปีแล้วอะ
แปดถึงสิบ ปีแล้วนะคะแต่ยังไงก็ตามชิ้นส่วนกระดูกทั้งสองชิ้น
จะต้องส่งไปให้แพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาตรวจก่อน
ว่าเนี่ยมันใช่กระดูกมนุษย์จริงไหมแล้วหลังจากนั้นค่อยไปตามต่อ
ว่าถ้าเกิดเป็นกระดูกมนุษย์จริงคือเป็นกระดูกของใคร

ยังไม่มีใครมาแจ้งว่ามีคนหายนะคะ
ส่วนชุดนักเรียนเราก็ถามตำรวจเหมือนกันว่า
คุณตำรวจคะแล้วมันจะไปเกี่ยวกับชุดนักเรียน

พอมาเจอใกล้กันพร้อมกันแบบนี้
ก็คิดว่าเป็นนักเรียนถูกฆ่าหรือเปล่า

ทีนี้ตำรวจบอกว่าชุดนักเรียนน่าจะเป็นชุดที่ไม่ได้ใช้แล้ว

แต่ผมก็ไม่ได้ทิ้งชุดนักเรียนไปเลยนะ
เดี๋ยวต้องเอามาตรวจสอบต่อไป
แล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ

หรือว่าชุดนักเรียนเป็นแค่ขยะที่ถูกนำมาทิ้งเท่านั้นนะครับ